ของนายเจ๋งยังไงว่ามาเด้ อันนี้คือเด็กเทพที่สุด
อ่า เจ็บเยอะ น่า สงสาร น่าสงสาร เลบอนมาก
คนพูดคือคนที่ไม่ได้เชียร์ทีมนี้ มึงเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวกูจะพูดไม่จบ เดี๋ยวกูจะพูดไม่จบ
ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับบาสเกตบอล เราจะหยิบมาวางตรงกลาง
แล้วเถียงกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับต๊อบตั้มนะคร

อย่าโกรธกันนะโดนบัฟไม่ห้ามโกรธนะ

จะคุยกันด้วยอารมณ์ที่เหมือนจะโมโหกันเบ

เบา ๆเออ สองดอกแล้วนะมึงเนี่ยโอเคผมสัญญาจะเบา

เอาให้มันเหมือนกับว่าจับต้องกันง่ายๆถือว่าเปิดประเดิมกัน
อะเผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูบาสเกตบอลจริงจัง

เลบรอนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีแฟนๆเยอะสุด ครับ
แล้วก็น่าจะเข้าถึงคนได้ง่ายที่สุด
ส่วนอีกคนนึงก็ตามเสื้อที่คุณพี่ใส่มาเลย

ว่าทางฝั่งนี้นะฮะเดอะแบกที่อยู่กันมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ

แล้วผมก็จะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่

นะฮะแน่นอนว่ามันช่างต่างกันโดยสิ้นเชิง
เอามายืนเทียบกันก็ดูไม่น่าจะสู้กันได้อยู่แล้ว

ต้องบอกว่านี่คือเด็กเทพที่สุด
ทุกคนสนใจเขาตั้งแต่ระดับมัธยม

แล้วก็พาไปถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนสิ

ยังไง ตอนอันนี้ คือเหมือน กำลังคิดอยู่แล้ว เอายังไม่ ทิ้งอีก โอเค โอเค

อันนี้เนี่ยเขามาในแบบเหมือนกับว่าโลกอิจฉา
เกิดมาก็ตัวใหญ่ตัวเบอร์เรอร์บาร่า

สมัยมัธยมบอกไอ้นี่ดังแน่ นะครับอืม
แล้วก็หน้าก็พร้อมเล่นก่อนวัยอันควร

ตัวผอมบาง หาได้ทั่วไป หก ฟุตต้นๆ หก ฟุต

ไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีอะไรเลย ตอนแรกใช่ผอมบางมากนะครับ
แต่แม่นไหมก็แม่นประมาณนึงแม่นด้วยนามสกุล
มาในครอบครัวนักบาสเกตบอลคือคุณพ่อ
แต่ก็เป็นคนที่โดนมองข้ามมาตลอด
ตอนเข้าลีกมาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก
แต่คนเราอยู่ได้ด้วยความพัฒนาตัวเองเว้ย
เป็นตายร้ายดีพี่ก็ไม่ทิ้งน้องไป
แล้วก็ค่อยฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาแล้วก็เล่นได้ดีขึ้น
ใช่คุณช่วยผมผมไม่ช่วยคุณนะครับ ผมบอกไว้ก่อน นะ แหม
แต่พูดถึงถ้าเกิดความสำเร็จทำไมเราถึงเอามาเทียบกัน
จริงๆนับไปสองทศวรรษก็ได้นะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา อืม
แชมป์ของคุณเท่าไหร่ เท่ากันนะครับ สี่สมัยครับ
แล้วก็โอ้ของเขาเนี่ยพวกกล่องเยอะ All Star ได้นู่น นี่นั่น ได้ อ่า โอออสตาติดแทบ ตลอด
ผมสามารถแบกทีมทุกทีมที่ไปอยู่ได้ แม้ว่าจะ มีการเปลี่ยนทีมอืม อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปอยู่ไมอามี่ฮีทเปลี่ยนอะไรก็ตาม แต่ไปที่ไหนก็พาที่นั่นเจริญ
ดีใจด้วย ดีใจด้วย ถ้า ไปทุกที่ไปทุกที่ทุกที่ เจริญหมด
ถ้าคุณภูมิใจในเรื่องแบบนี้ผมดีใจด้วย
มันก็เหมือนเด็กยุคใหม่ที่ทำงานนี่แหละ ไปเก็บประสบการณ์ในการเป็นแชมป์ อืม
เมืองที่แบบทำคลอดเขาออกมาแล้วเขาก็แบบเอ้ยต้องกลับมาพาบ้านเกิด
ที่ไม่เคยประสบความสำเร็จมาตลอดได้แชมป์ครั้งแรก
ไปอยู่ทีมไหนทีมนั้นเจริญได้ไม่เกินสามปีจากกันแบบเจ็บๆตลอด
ตอนนี้อยู่เลเกอร์สี่ห้าปีแล้วนะ

เอาชัดๆเลยกล้องอะให้กล้องปล่อยก่อนให้บัฟก่อนเลย
เรื่องทีมอย่าไปสนใจนะ ไม่สนใจ เรื่องทีม ผมไม่สนใจผมนับความสำเร็จโอเคโอเคโอเค
ต้องบอกว่าเมื่อเอาสถิติมากางกันนะครับท่านผู้ชม สถิติ
จุดหก เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดกับเท่าไหร่นะ

แต้มเล่นไปเกือบ ยี่สิบ เกม สามคูณยี่สิบ รวมกันหกเกือบ หกสิบ แต้มนะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยว นะเดี๋ยวนะ ให้ต่อยก่อนเนี่ยอย่าเขินนะ ข้อ หนึ่งคือครับ
มี มีข้อหนึ่งคือ Golden State Warrior เนี่ย มันก็เหมือนแบบรวมดาราเออเอามา
เป็นทีมชาติแบบสี่ห้าตัวโค้ชก็แบบโกงเกินอะ

ผมรู้สึกเห็นใจกับสิ่งที่ก้องพูดมาก
มีเพื่อนร่วมทีมก็แบบเป็นการ์ดธรรมดาธรรมดา

เมื่อกี้ยืนอ้าขารอให้ต่อยเลยเฉยๆไว้สิ

ในเมื่อเขาบอกว่าไม่ไม่มีใครก็ไม่มี

ก็แค่คนที่บอกว่าเลี้ยงบอลดีที่สุด

ถ้าเกิดว่าพูดในประเด็นนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ

เล่น เล่นตำแหน่ง ไหนนะเล่นตำแหน่งไหนนะ ถ้าเกิดว่า

ถ้าเกิดว่าคุณจะจ้างใครสักคนหนึ่ง
ด้วยค่าจ้างระดับ สามสิบ ปลายๆหรือ สี่สิบ ล้านเหรียญ
ก็ควรจะจ้างคนที่มันยิง quarter ที่ สี่ ลงบ้าง

มันอยู่ที่ว่าคุณทำตัวคุณเองให้ทีมที่คุณอยู่เป็นแบบไหน
คุณยืนยันว่าคุณจะต้องได้ค่าเหนื่อยเยอะ
ไม่แปลกถ้าเกิดคุณจะต้องแบก

ไม่นี่ไงสิ่งที่เราต่างกัน

ธรรมดามากถ้าเกิดว่าคุณมีตัวที่เล่นได้

แล้วตัวสำรองคุณก็ต้องมานั่งลุ้นเอา

กิน cap ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทีม
นี่ได้เงินเต็มนะ มองมุดมองมองมูลค่าส่วนตัวเนี่ย

รวยเลยนะ มันก็ไม่แบ่งกูอยู่ดี
ถ้าเกิดเรื่องนั้นเนี่ยมูลค่านอกสนาม อืม

คือถ้าเกิดเริ่มพร้อมกัน ผมว่าจอร์แดนก็สู้เลบรอนลำบาก อืม

ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรามาเริ่มพร้อมกันนะ ถ้าเกิดว่าไมเคิลจอร์แดนเข้าลีกพร้อมกับเลบรอน แล้วผลงานขนาดนี้นะ เฮ้ยก็ก็วัดกันได้นะ หมดโคบี้แล้วหมดจอร์แดนแล้วคนที่รายได้เยอะที่สุดก็ต้องเลบรอน อืม อืม
จะคุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม อ่า นะครับ ครับ อือหือ อืม อย่างที่บอกไง อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมุติคุณจะคุยเรื่องนี้เนี่ยแล้วทำไมตัว power forward ของมึงมาถือบอลทำไมอมไว้นาน ๆแล้ว เก็บไว้ก่อนเอาเรื่องบาสให้จบ ก่อนเรื่องบาสถก ให้จบก่อน เคอรี่เล่นกับจ่าย จ่ายอยู่เท่าไหร่ เอาเขาเป็นคนคุมเกมไง
ก็ใช่ไง อ้าวใช่ไง Playmaker ไง

ตอน เค ดี อยู่ เค ดี ก็จ่าย อีกู เดล่าอยู่ก็จ่าย อ่า
ถ้าเกิดว่าสมมติเลบรอนเจมส์อยู่ในภาวะที่คุณคือตัวความหวังที่สุดของทีม
ยิงไกลยิงแม่นที่สุดในทุกระยะ

สูงหกฟุตหนึ่งสูงหกฟุตแปด

เพื่อนน้อยใจนะเพื่อนไม่ได้ลูกนี้เพื่อนน้อยใจ เลิกเล่น ด้วยเลยนะใคร พูดอะ
ใครพูดอะ ใครพูดอะ คนพูดคือคนที่ไม่ได้เชียร์ทีมนี้ เดี๋ยวมันก็มี
คนพูดคือคนที่พยายามหาข้อจับผิดหามาบอกว่ามึงเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูยังพูดไม่จบ คนพูดคือคนที่พยายามจะบอกว่ามันไม่ดี
ผมไม่เห็นจะว่าอะไรคุณเลย คุณต้องแบบออกกล้องทุก ห้า วินาที
อยู่นอกสนามพอเพื่อนยิงลงก็ต้องแบบลุกขึ้นมาเต้น ผมไม่เห็นจะว่าอะไรเลย
คือตัวกูต้องมาก่อนทีมใช่ไหม ไม่เขาเขา
มีเขาเนี่ยไปไหนก็สำเร็จเพราะด้วยตัวเขา
ครบเครื่องทำแต้มก็ได้จ่ายก็ได้
แล้วก็เขาก็พัฒนาตัวเองเนี่ย จากเมื่อก่อนไม่ ยิงสามแต้มแต่นี้ก็ยิงสามแต้มอืมอืมอืม

มีน้อยไงนี่สถิติเนี่ยอยู่อันดับที่ สี่สิบห้า ตลอดกาล เรื่อง

เลอบรอนผมนี้ assist ตลอดกาลยังอยู่ในอันดับที่ สาม นะครับ ดี

ถ้าเกิดว่าคุณพูดประเด็นนี้ขึ้นมาผมก็จะถามคุณว่า
บาสเกตบอลปีหนึ่งมีต้นทุนให้คุณใช้บริหารจัดการในการจ้างคนอยู่ประมาณสัก ร้อยยี่สิบ
คุณหมดกับเลบรอนไปเท่าไหร่สี่สิบ หนึ่งในสามที่คุณจ่ายไปกับนักกีฬาหนึ่งคน คุณคาดหวังอะไร ทั้งในและนอกสนามสี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
Engage กับการตลาด ได้ นะ อันนี้ ก็ก็ เข้าใจ นี่อันนี้คือสิ่งที่ฝากเอาไว้แน่นอนมีคนจะเถียงขึ้นมาบอกพี่เคอรี่ก็แพงมันแพงมากี่ปีมันเพิ่งมาแพงเนี่ยแหละ
แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันในสนามว่าใครจะมีผลต่อเกมมากกว่ากัน ก็คงจะต้องยอมรับว่าเลบรอนอาจจะมากกว่า
แต่ ถ้า เกิดสมมุติ ว่ามีตัวอื่นให้เลือก เช่นตัวในระดับเดียวกัน อย่างคุณวางดูแรนไว้ ทุกมิติทุก มิติ บาส อืม
ฮาวายไว้ ตอนเป็นโคบี้ก็ได้ค่าเหนื่อยระดับเนี้ยอืม
ผมก็หยิบพวกนั้นก่อนเลบอนอยู่ดี โอ้ ตอนแรกผมก็คิดแบบพี่นะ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
คือเราได้ดูเขาตลอด สาม ปี แล้วก็เห็นว่ามันไม่ได้แย่เหมือนที่สังคม
Bias เขาแต่ว่าเขาก็เล่นได้ดีจริง ๆ แล้วก็ มีผล ทำไมสังคมเขา bias
มันแย่ไง คนก็อาจจะไม่ชอบไง first look ก็บอกเฮ้ย
นี่ไม่ชอบ ก็ ทีมเขาเก่งไง เอาที่เขาว่าแย่เนี่ยเขาว่า อะไร
แล้วก็แบบดูโกงโกงไป คนไม่ชอบ อ๋อ สรุปก็คือที่มึงว่ากู
มที่เขาเคยพาได้ สอง แชมป์อย่างไมอามี่ฮีทก็ไม่ชอบเลบรอน แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเป็น
นิยมมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม
สีสวยนะเนี่ย เนี่ย ของดี ลองดิ เอาเหรอ
มึงต้องลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ เออได้ครับ สบายสบายพี่
เพิ่งเกิดตอนไม่นาน ก็ยังจะกล้ามาเทียบเนาะ
ก็นานๆก็ได้ข่มบ้างไม่ได้เหรอ โดนทิ้งทีมครับทิ้งทีมครับผม
ก็ให้เก่งบ้างสิปะโถ ให้ ได้เก่ง บ้างสิ อ๋อเหรอได้ ได้ได้ได้
บอกแล้วว่าอยากพูดอะไรให้ส่งมาก่อน
ประเด็นหลักที่มาเพื่อความสนุกสนานนะเราก็มาบัฟกัน ให้เห็นใช่มามามา
แต่สิ่งหนึ่งพอจะดูได้จากทั้งสองคนนี้
ความสำเร็จของคนแต่ละคนไม่สามารถที่จะเป็นสูตรสำเร็จได้
ที่อยากจะประสบความสำเร็จใช้วิธีแบบกล้องก็ไม่ได้
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ
คุณต้องทำตัวแบบไหนคุณถึงจะอยู่ในจุดนี้ได้ตลอด ยี่สิบ ปีอืม
เขาอุทิศชีวิตจริงๆนะไม่ว่าจะแบบเรื่องการซ้อมการกินการนอน
จ้างเทรนเนอร์พิเศษ หรือว่าหาโภชนาการมาสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ให้ร่างกายของเขาแล้วก็แบบการฟื้นฟูอย่างเงี้ย
นี่เล่นมา ยี่สิบ ปีอายุสามสิบแปด ยังอัดเด็กได้สบาย ๆ อยู่เลยอะ
ทางด้านรูปร่างไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรมากมาย
แต่คุณก็ประสบความสำเร็จได้ในแบบของคุณ
ความพยายามของเขาก็สามารถเปลี่ยนให้คนทั้งโลก
หันมาเล่นบาสในแบบแบบหนึ่งได้อยู่นานเลยล่ะ

พากย์เองดูเองยังแบบโอ้มันจะเล่นเร็วไปไหนวะ
ผู้เล่นไซส์เล็กลงแล้วก็สามคะแนนเนี่ย
ยิงสี่นี่ไม่ต้องดูแล้ววงในนี่ double เลยอะ สองกับสี่มันยิง สี่อะเออนะครับ
นี่คือสิ่งที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับ

หรือสะใจช่วงไหนที่ผมโดนกล้องรังแก

ที่ก้องรังแกพี่อะมันมีจริงๆเหรอ หรือ

คุณเห็นว่าใครเจ๋งกว่าสองคนนี้